มาดูต่อค่ะยังอยู่กันที่เรื่องของเด็กเหมือนกันนะคะ
เด็กที่ถูกสุนัขรุมกัดที่กาญจนบุรี
ตอนแรกก็ตกลงกับเจ้าของสุนัขแหละว่าจะช่วยเหลือจะเยียวยา

ก็บอกว่าเจ้าของนะเจ้าของสุนัขนะบอกว่า
ถ้าเกิดอยากได้การช่วยเหลือเยียวยาไปแจ้งความเอาสิ
ก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวค่ะคุณผู้ชมกรณีนี้
ทางเพจของแหม่มโพดำเนี่ยนะคะมีการออกมาโพสต์ภาพ
เด็กผู้ชายน้องอายุเจ็ดขวบเท่านั้นเอง
แล้วก็ถูกสุนัขกัดนอนอยู่บนเตียงแบบนี้ค่ะ
มีข้อความบอกว่าถูกสุนัขเพื่อนบ้านสามตัวไล่กัดเด็ก

มาเดือนกว่าไร้วี่แววรับผิดชอบ
ทีนี้ทีมข่าวของเราลงไปที่พื้นที่
ไปคุยกับคุณอาของน้องคนนี้
คุณอาก็คือนายนรงฤทธิ์รังศรีนะคะ
โดยคุณอาก็เล่าว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เกิดขึ้นเมื่อช่วง สี่ พฤษภาคม ต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
ก็คุณอาได้กลับบ้านไปเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน
ที่อำเภอลาวขวัญจังหวัดกาญจนบุรี

ทีนี้ตอนเย็นก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เพื่อนที่ชวนเขาไปด้วยเนี่ยพาหลานซ้อนรถมอเตอร์ไซค

แล้วตอนไปซื้อของเนี่ยมีสุนัขสามตัวมาไล่รถ
รุมกัดกัดทั้งเพื่อนกัดทั้งหลานเลยนะคะ
เพื่อนก็เลยตัดสินใจหักรบ
หักรถหลบลงคูน้ำข้างทางเกิดอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บนะคะ
หลังจากนั้นก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ทีนี้คุณผู้ชมเจ้าของสุนัขก็รับผิดชอบ
ให้ค่ารักษาในวันนั้นให้เงินมา สองพัน บาท
แล้วก็บอกว่าจะจ่ายค่าเสียหายให้นะ
หลังจากออกจากโรงพยาบาล เจ็ดพัน บาท

แล้วก็ค่าโทรศัพท์ที่ตกในที่เกิดเหตุ

เดี๋ยวหลังจากออกจากโรงพยาบาลแล้วขอจ่ายให้สิ้นเดือนนะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงประมาณต้นเดือนพฤษภาคม
ก็คือขอจ่ายสิ้นเดือนพฤษภาคม
ทีนี้ก็มีการตกลงกันแล้วกับเจ้าของสุนัขว่า
จะไม่แจ้งความดำเนินคดีนะจะไม่เอาผิด

แล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนจ่ายค่าเสียหายมา เจ็ดพัน
ทีนี้พอถึงเวลาคุณผู้ชม สิ้นเดือนพฤษภาคมเนี่ย
ก็เอ๊ะทำไมสิ้นเดือนก็แล้วสามสิบก็แล้วสามสิบเอ็ดก็แล้ว
ยังไม่เห็นมาจ่ายก็มีการไปทวงไปสอบถาม
ปรากฏว่ารอบนี้เจ้าของสุนัขบ่ายเบี่ยงนะคะ
บอกว่าถ้าเกิดอยากได้ไปแจ้งความดำเนินคดีเอาสิ
คุณอาก็เลยอ้าวทำไมพูดจาแบบนี้

ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจสพลาวขวัญ
เจ้าหน้าที่บอกว่าพูดแบบนี้คุณผู้ชม
ก็ถือว่าให้เป็นเวรเป็นกรรมของเด็กไปละกัน

ฟังเสียงคุณอาเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ถ้ามีปัญญาให้ไปแจ้งความเอาเอง ผมก็เลยไปแจ้งความ คำตอบแรกของตำรวจ
บอกว่าเป็นเวรกรรมไม่ไม่ให้ผมเอาเรื่องแล้วจะจับ
ผมเข้าคุกในข้อหาขับรถโดยประมาทผมเข้าไปหกเจ็ดครั้ง
เขาก็พูดทำนองว่าเขาจะนัดคู่กรณีมาไก่เกลี่ย

แล้วเจ้าของหมาก็เอาหมาออกจากนอกพื้นที่
เพราะว่าเบื้องหลังมีตำรวจคนหนึ่งอะ
เขามาทำนองว่าคอยช่วยเหลือบ้านหลังนั้น
แล้วก็พยายามให้คดีนี้มันพลิก
ตรงที่ว่าให้ผมแจ้งความเท็จ
แล้วผมจะถูกดำเนินคดีความ
ผมก็เลยเห็นว่ามันไม่ได้รับความเป็นธรรม
คุณอาของน้องที่ถูกหมากัดเนี่ยนะคะ

เพราะว่าเขารู้ว่าตำรวจเจ้าของคดีรู้จัก
แล้วก็เข้าออกบ้านเจ้าของสุนัขบ่อยครั้ง
เหมือนกับมีความสนิทสนมกัน
แล้วก็ที่ผ่านมาเจ้าของสุนัขก็พยายามไป
ข่มขู่พยานที่เห็นเหตุการณ์ด้วย
คือข่มขู่ถ้าเกิดว่ามีใครไปเป็นพยานให้
ฟังคุณอาพูดเพิ่มเติมค่ะ
ปากชาวบ้านแถวนั้นว่าไม่ให้ไม่ให้ยุ่งกับเรื่องแบบเนี้ยไม่ให้ยุ่งกับคดีบ้านเขาอะใครมาตอบถามก็บอกว่าไม่รู้เรื่องไม่ไม่เห็นเหตุการณ์ คือพยานตอนเนี้ยในหมู่บ้านเขาไม่ร่วมมือให้เลย ถ้าเป็นไม่ได้
เปลี่ยนพนักงานสอบสวนนะครับเพราะว่าผมคิดว่าถ้าเอาตำรวจชุดเดิมมาลง
ยังไงเขาก็เป็นบ้านผมผิดอยู่ดี
ตอนนี้เด็กสภาพจิตใจมันแย่มาก

พอด้วยความที่มันเป็นแผลเป็นที่หน้าอะไรอย่างนี้
จากที่แบบว่าเด็กเคยร่าเริงก็ซึมเศร้าอะไรอย่างนี้
แล้วมันพูดกับผมว่า
เพื่อนครับแล้วผมเอาผมอะผลกระทบของผมก็คือต้องลาออกจากงานเพื่อที่จะเพราะว่าตำรวจ
นัดนัดมาไกล่เกลี่ยอย่างเงี้ย
แต่ผมไปแต่ทางคู่กรณีไม่มาอย่างนี้
ไม่มาเลยก็ครั้งประมาณแปดครั้งแล้วไม่มาเลย
เนี่ยค่ะผู้สื่อข่าวของเราก็เลยติดต่อ

ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่า
เจ้าหน้าที่ยังรอผลตรวจจากทางแพทย์ก่อนนะคะ

หลังจากนั้นก็จะนำผลตรวจจากแพทย์เนี่ย

จะได้เรียกเจ้าของสุนัขมารับทราบข้อกล่าวหาต่อ
เพราะว่าไม่ว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤษภาคม
แต่ผู้เสียหายมาแจ้งความเอาไว้
เมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
แต่นี่ก็จะสิ้นเดือนมิถุนายนแล้วนะคะ
ฝากตำรวจที่สพลาวขวัญเนี่ย

เพราะว่าทางด้านครอบครัวของน้องคนเจ็บ